มาดูความฝันของเด็กเติบโตเขาอยากเป็นอะไร

เพราะว่าเด็กผมสั้นผมยาวช้า

อยากเป็นคุณหมอเก่งด้วยสวยด้วย

อาชีพในฝันของเด็กไทยในปี สองพันห้าร้อย
พบว่าอันดับหนึ่ง
เปิดออกมาแทนรู้ไหมอาชีพอะไร

อาชีพครูยังครองอันดับอาชีพในฝันของเด็ก

ต้องการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่น
ปลูกฝังให้เด็กไทยเป็นคนเก่งคนดีค่ะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตมั่นคง

แสดงว่าคุณครูในโรงเรียนต่างเป็น
ไอดอลที่สำคัญให้กับลูกศิษย์นะครับ

เปิดเพลตออกมาหน่อยอันดับสองคือ

ตอนเด็กใครก็อยากให้ลูกเป็นคุณหมอ

เป็นดาราบางคนก็อยากเป็นดารานะครับ

ไม่ว่าจะเป็นหมอทางด้านสมอง

เด็กเดี๋ยวนี้เขามองการไกลนะ ตอนตอนมิ้นเด็กๆมิ้นยังคิดแค่ว่าเป็นหมออย่าง เดียว เออ ใช่ฮะแต่ นี่แยกประเภทหมอแล้วนะครับ อาอาชีพที่มาแรงอันดับสามนี่เหมาะกับเด็ก

เท่ครับเพราะเป็นกีฬาที่เด็กชอบ

ให้สุขภาพแข็งแรงมีค่าตอบแทนสูง
และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ด้วย
และตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากเป็นนักวิ่งด้วย
ตามพี่ตูนบอดี้แลม
และ สี่ สี่ เด็กไทยอยากเป็นอะไร
นี่อยากเป็นเกมเมอร์ครับ หรือว่านัก cast เกม เกม caster นะฮะ
เพราะว่าเด็กบอกว่าก็ต้องทันยุคทันสมัยหน่อย
แลนด์ สี่จุดศูนย์ อยากใช้ความชอบเรื่องของการเล่นเกม
มาประกอบเป็นอาชีพสร้าง รายได้และชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ ค่ะ อืม
ส่วนอันดับห้าก็คือโหเชฟสุดเท่
เชฟนี่เท่นะโดยเฉพาะเชฟผู้ชาย
จริงจะบอกว่าผู้ชายทำอาหารเนี่ยนะโอ้โหผู้หญิงร้อยทั้งร้อยเห็นไงก็หลง แบบโอ้โห
นะฮะเด็กบอกว่าอยากเป็นเชฟอยากทำอาหารอร่อยให้คนทานนั้นมีความสุขนะครับ
มาดูวิชาเรียนที่เด็กชื่นชอบกันบ้างคุณผู้ชม
ส่งไลน์ส่งเฟสเข้ามาแสงความคิดเห็นนี่หน่อยนะฮะ
ชอบวิชารายการตอนเด็ก นะครับ
คณิตศาสตร์คือวิชาที่เด็กชอบมากที่สุด

จริงฮะนี่ผลสำรวจรองลงมาคือพระศึกษา
รองลงมาคือภาษาไทยรองลงมาคือภาษาอังกฤษ
และอีกหนึ่งวิชาที่ยากยากสำหรับเด็กอย่างเราและเด็กบางคน

แต่เด็กบางคนเขาบอกว่าง่ายจะตาย
คือแล้วแต่คนจริงนะบางคนที่ชอบเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นไง
ส่วนวิชาที่อยากให้โรงเรียนสอนเพิ่มมากที่สุดคือว่ายน้ำ

ภาระศึกษาที่เน้นสอนกีฬาเฉพาะด้านให้มากขึ้น
อย่างเช่นฟุตบอลเทควันโดและวอเล็กบอลนะครับ
แล้วก็ภาษาอังกฤษและวิชาอิสระโดยเสนอให้ลดเวลาเรียน
เพิ่มเวลารู้ให้มากขึ้นนะครับ

ใช่ฮะเราเลยเอาผลสำรวจเด็กมาให้ดูกันหน่อยนะครับ